ค่ะแค่ชื่อก็บอกเลยค่ะว่า
วันนี้มีสิทธิ์เงินแสนแตกแน่นอนค่ะ
ขอต้อนรับคุณนับตัง

วันนี้เตรียมของขลังมาเยอะค่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นปลาดุกหรือปลาช่อน
เพราะว่ามันดูของไปชอบถ้าเราจะต้องเอามาไว้ที่บ้าน

โอเคน้ำตาอาจจะไม่เข้าใจมุกนี้พี่ขอโทษ

พี่มีผู้ช่วยที่เรียกได้ว่า
ตัดสินและช่วยกันแบบโกงไปโกงมา

แสดงว่าวันนี้เขาพร้อมที่จะมาคว้าตังค์จากเราไป
พี่ตีเราแบบยินดีไหมหรือเราจะป้องกัน

คุณก็ควรที่จะเอาตังค์กลับไปนับนะครับ

มั่นใจเลยค่ะว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง
งั้นอย่ารอช้าค่ะเข้าสู่เกมการแข่งขันเลยค่ะ
คำถามถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกบันเทิงอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

เออแต่ยังหาหมอทำฝันที่แหลกเก่งๆไม่ได้เลยอะ

เขาแหล่ได้ หนูหนู จริงเปล่า

อย่างนี้ได้ไหม หนูแหล่แหล่ แหม อีเจ๊อี ตอนแหล่ได้ไหมครับพอดีว่าน้าเนี่ยเขาอยากจะได้แบบผู้หญิง

ก็ดูสิโกนหัวรออยู่
ลูกชายจะหมดน้องน้องน้องเชิญเชิญพลแหล่ได้ไหมครับ แหล่แหล่ อ๋อได้ค่ะ

เลย ยายไม่ตายยังไม่ตาย น่าสงสาร ได้ได้ได้ค่ะเอา แหล่ซะหน่อยได้ไหม ลองดูเอาลอง เบส

โอนาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนลาต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองเออ เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะโพนอยู่ข้างไป ทำไมตกหูป่ะ
ปันปันตุ่มตุ่มอยู่ข้างหูนี่แหละเสียงดีดีกว่า เป็นไงเป็นไงเสียงเป็นไง อาชา

ค่อยดี คุณคะ ครับผม

จะมาขอพักสักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อฮะ
ผมอันนี้เขาเรียกว่าชุดเดินป่าครับผม ป่าชาวอุทิศ เดินป่าอะไรฮะ

นี่ผมมีของเดินป่าเยอะแยะเลย

อุปกรณ์ใช้ในการอยู่กินในป่า
นี่นี่นี่นี่อันนี้ ถุงนอนฮะ อะไรอะ
ค่ายมาเลเซีย ไข่มาเลเรีย มาเลเซียเลยไปสิงคโปร์ เออเฮ้ย

เอ้าผมก็เข้าไปนอนนี้แล้วก็ให้เพื่อนมัดถุงเอาไว้

งูเงี้ยวเขี้ยวขอจะได้ไม่เข้า

ทำไง อืม
ถูให้มันเปิดทำไมเนี่ย
อะไรอีกอะเฮ้ยเอาพัดลมไปด้วยครับ เผื่อร้อน
ไปเสียบกับปลั๊กที่ไหนอะพี่ เอาแล้วเสียบได้ยังไงอะ เออ ไม่มีปลั๊กไง
อันนี้เป็นพัดลม พลังงานลม แล้วก็เป่า ยังไงฮะ
เฮ้ย

นี่พี่มีของแค่นี้ไปเดินป่า
ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปล่าสัตว์ทำอาหารกินเพื่อครองชีพเฉย
ยังไงอะ โอ้ยล่าสัตว์ป่าด้วย
เอ้าผมไม่ได้ล่าเอามาเยอะนี่เอาแค่พอกิน
ยังไงครับ เอา หมูป่า สมมติไปเจอหมูป่าใช่ ไหมอ่าผมก็เอามีดเนี่ย
ตัดขาหมูป่าแค่ข้างเดียว

เฮ้ยผมเห็นพี่เอาม้ามาตัวหนึ่ง
เออ พี่ทำยังไงอะ

พออาหารสุกเนี่ยผมก็จะเอาตะหลิวตะหลิวคนๆนะ

พี่พี่อย่าไปเลยหาเรื่องนะ
ทำไมอะ เดี๋ยวก็ไปหลงป่าพี่ เฮ้ย ผมเคยหลงป่า ใจหายเลยผมอะ ไปหลงป่าอยู่ห้าวัน โอ้โหคราวนี้จะออกยังไงอะจำทางออกก็ไม่ได้ เออ เป็นไงยังไงอะ

ช่วยผมหน่อยผมหลงในป่ามาห้าวันแล้ว

นี่ถ้ากูรู้ทางออกกูคงไม่อยู่ในป่านี้หรอก

การเข้าป่าน่ะไปเฉยๆไม่ได้หรอกมึงอดตาย

แหนม เอออันเนี้ยราคาถูกที่สุด

หมูยอ อ้าวถ้าผมไม่พูดหมอยูคุณจะพูดหมูยอ ทำไมโอ้โธ่ อิตาบ้าหมูยอ
ข้อแรกของคุณนับตังค์ไม่รู้ว่าจะรู้คำตอบหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ